ในช่วงเวลานี้นะคะมีประชาชนหลายกลุ่มค่ะ
รวมตัวกันเพื่อที่จะจัดกิจกรรมต่างนะคะ
เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่

และเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยนะคะ
เช่นนักศึกษาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษา
จังหวัดมหาสารคามค่ะ จัดนิทรรศการภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ขณะที่ประชาชนชาวจังหวัดปฐุมธานีนะคะทยอยเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อไปกราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
นายดอนสมิตะเกษตรินนายอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีสั่งให้เจ้าหน้าที่จัดเตรียมรถวัด สิบห้า คันค่ะ
ไปจอดไว้บริเวณหน้าอนุสรณ์สถานแห่งชาติในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
เพื่อที่จะรองรับชาวปฐุมธานี เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ที่จะร่วมเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
โดยขบวนรถบัสนะคะได้เดินทางออกจากปทุมธานีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทางค่ะ
ขณะที่ประชาชนต่างรู้สึกดีใจนะคะที่ได้เดินทางไปกราบ
ถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในวันนี้
ถือเป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ได้ร่วมกันแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขณะที่พระภูลเพชรนาคพระสงฆ์อายุ หกสิบห้า ปีนะคะที่จังหวัดนครนายก
ออกเดินเท้าพร้อมรถเข็นประดับพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีป้ายข้อความที่เขียนว่าไม่รับปัจจัย
อาตมาภาพตั้งสัจจะเดินถวายเป็นพระราชกุศล
จึงไม่ขอรับปัจจัยใดเพื่อสัจจะบารมี
ได้เดินมุ่งหน้าเข้าสู่ท้องสนามหลวง
เพื่อไปร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
หลังสามารถเลิกบุหรี่ได้นานกว่า สิบ ปีแล้ว
ตามพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
โดยพระภูลเพชรนาคเป็นพระลูกวัดป่ามะไฟ
ในตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองนะคะจังหวัดปราจีนบุรี
เดินทางออกมาจากวัดตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
โดยจะใช้เวลาเดินอีกประมาณห้าวัน
ก่อนที่จะเดินทางถึงท้องสนามหลวง
ขณะที่ประชาชนเมื่อพบเห็นพระภูลเพชรนาคต่าง

เพื่อที่จะนำไปใช้ระหว่างการเดินทางค่ะ
ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะคะวิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม
ได้จัดนิทัศกาลภาพวาดพระบรมศาธิสลักษณ์

มีการจัดแสดงภาพโทนขาวดำภาพดิจิทัลเพนติ้ง
ภาพถ่ายรวม สี่สิบ ภาพ
และการสร้างภาพพระบรมสาธิสลักษณ์
เทคนิคเงินเหรียญปะติด
ด้วยการใช้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ ห้าสิบสตางค์

เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
จัดขึ้นบริเวณห้องโถงอาคารเฉลิมพระเกียรติ
วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามนะคะ
โดยมีนายสุคนนามเมืองรักผู้อำนวยการ
วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคามเป็นประธานเปิดค่ะ
ซึ่งก็ได้เปิดร่วมกับคณะครูอาจารย์นักเรียน
และนักศึกษาภาควิชาศิลปกรรม
วิทยาลัยอาชีวศึกษามหาสารคาม
ซึ่งก็เดินทางมาเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะ
ขณะที่นักศึกษารู้สึกภูมิใจที่ได้วาด
ภาพของพระบรมสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งออกมาจากความตั้งใจของนักศึกษาทุกคน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ